พักการเมืองกู้เงินได้เงินกู้ไม่ใช่รายได้แต่เป็นหนี้สิน
ฉะนั้นไม่เข้าข่ายตามความผิดมาตราหกสิบหกที่คุณที่คุณศรีสุวรรณร้อง
ก็ส่งเรื่องไปถึงกรกตมันน่าจะจบตรงนั้นแต่ปรากฏว่าไม่จบ
กรกตเอ้าส่งก๊อกที่สองส่งเรื่องไปให้สำนักสืบสวนสอบสวนไปไต่สวนอีกทีนึงอีก
คณะกรรมการใส่สวนสืบสวนสำนักนี้ก็ไปสืบสวนดังกล่าว
ก็ ดูกันไปดูกันมาอยู่พักหนึ่งมีมติยกคำร้องเหมือนกันครับ
นี่สองก๊อกแล้วนะยกคำร้องสองชุดแล้วนะครับ แต่เมื่อกลับมาที่กกต.
ก๊อกที่สามกรกตส่งเรื่องไปให้อนุกรรมการอีกทีหนึ่ง
กรรมการเอาไปดูเอาไปพิจารณามีมติอีกทีหนึ่งสามต่อสอง
ให้ยกคำร้องอีกสามก๊อกเนี่ยนะ ถูกยกคำร้องหมด
ฉะนั้น ถ้าดูทั้งหมดที่คณะกรรมการชุดที่สิบสามก็ดี
คณะกรรมการไต่สวนก็ดีคณะอนุก็ดีเนี่ย
เขาไปดูว่าขัดต่อมาตราหกสิบหกไหมเขาดูตามมาตราเดียวนะ
แต่ว่าพอกรกตส่งไปสารรัฐมนูลเนี่ยกรกตแถมไปให้อีกมาตราหนึ่ง
ให้ไปพิจารณาซิว่าขัดมาตราเจ็ดสิบสองไหม
เจ็ดสิบสองไหมเพราะว่ามาตราหกสิบหกเนี่ยพูดง่ายมันเบาไป
มันไม่ถึงขั้นยุบพักแต่ในมาตราเจ็ดสิบสองเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ายังไง
เขาเขียนไว้ว่าหัวหน้าพักกรรมการบริหารพัก
รับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบโดยกฎหมาย
แล้วก็ไปมาตรานี้ยังไม่พอไปโยงกับมาตราเก้าสิบสอง
ที่ไปโยงกับมาตราเก้าสิบสองเนี่ยเพื่อให้มีผลได้ถึงขั้นยุบพัก
ฉะนั้นถ้าคุณภาคภูมิฟังตามนี้ ที่ที่พักหัวหน้าพักอนาคตใหม่กับเลขา
เขาถึงบอกว่าเหมือนกับว่าจงใจจะเล่นงานเขา
เพราะอนุกรรมการสำนักโน้นสำนักนี้สองสามสำนัก
มีมติมาก็ให้ยกคำร้องแต่กรกตก็ยังส่งไป
แล้วส่งไปไม่ว่าไปแถมให้อีกมาตราหนึ่ง

ถ้าเฉพาะมาตราหกสิบหกตามที่คุณศรีสุวรรณร้องเนี่ย

เดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงไปนะครับทุกผู้ชม